ทีนี้เรื่องนี้เราเตือนบ่อยมากค่ะคุณผู้ชมสำหรับรถเล็กเนี่ยบอกว่ารถใหญ่เนี่ยเขาจะมีจุดบอดจุดอับของเขา
อย่าขับเข้าไปใกล้วงเลี้ยวต่างเนี่ยนะคะ
เกิดเหตุการณ์ขึ้นอีกแล้วแต่เคราะห์ดีมากเดชะบุญสามสาวที่ซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์กันไปเนี่ยนะคะ
อืมไม่เป็นอะไรมากคุณผู้ชมไปดูคลิปพร้อมกันเลยนะคะมีคลิปจากกล้องวงจรปิดดูนะคะค่อยค่อยดูตามเราไปนะ
เห็นไหมคะเนี่ย ทับทับเปล่า ทับไหมอะ เออก ลุ้นใช่ไหม ลิ้งเลยนะ
สามสาวเขาซ้อนกันมาเคราะห์ดีมากคุณไม่เป็นอะไรมากคุณเห็นไหม
รถบรรทุกพยายามที่จะเหมือนเหมือน หยุดอะค่ะแล้วเนี่ยหนึ่งในคนที่ซ้อนสามกันมาเนี่ยก็วิ่งมาบอกว่า
เออมีคนถูกทับนะ ถูกทับแขนคุณ ถูกทับแขน อีกคนนึงเนี่ย โอ้ย หัก
วิดเกือบถูกทับหัวใช่แขนหักค่ะพี่เบิร์ต แล้วคุณดูนะต้องไปถอยแบบเนี้ย โอ้โห
คือคนขับรถบรรทุกบอกว่าเขาก็ตีไฟเลี้ยวซ้ายมาตั้งแต่ไกลแล้วนะ
แต่มอเตอร์ไซค์คือลักษณะคือเหมือนจะแซงขึ้นมาหรือเปล่าคุณดูนะจังหวะนี้ค่ะ
เนี่ยเนี่ยเห็นไหมคะ เออ ผมเดาว่ามอเตอร์ไซค์น่าจะไม่เห็นไฟเลี้ยวนะ เออ
เนี่ยแล้วรถบรรทุกเองต้องยอมรับนะว่าจังหวะนั้น
คือเขาไม่เห็นแล้วแหละมันเป็นจุดบ่อจุดอับของเขาจริง
ว่าจะมองกระจกมองข้างแล้วก็ตามนะครับเนี่ยคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดปลาจีนบุรีนะคะ
ถนนสายสามศูนย์สี่นะคะกล้องวงจรปิดจับภาพได้นะคะ
รถบรรทุกขับมาตามทางดีคล้ายว่าจะตรงไปเรื่อย
แล้วข้างหลังก็มีมอเตอร์ไซค์ของสามสาวเขาซ้อนท้ายกันมา
ขับมาในเส้นทางเดียวกันก็คือลักษณะตรงเหมือนกัน
แล้วจู่รถบรรทุกพ่วงก็ เลี้ยวเข้าปั๊มน้ำมัน
ในขณะที่มอเตอร์ไซค์เนี่ยเขาก็ไม่ทันตั้งตัวนะคะเลยไม่ทันเบรก
คนขี่พยายามจะเลี้ยวเบี่ยงเห็นไหมคะ
เบี่ยงตามรถบรรทุกเมื่อสักครู่เนี่ยเพื่อไม่ให้ชน
แต่ระยะเลี้ยวมันไม่ได้แล้วค่ะมันไม่ทันแล้ว
รถมอเตอร์ไซค์ก็เลยเนี่ยแหละเห็นไหมถูกรถบรรทุกเนี่ย ทับนะคะ ทับ
แล้วหัวคนขี่เนี่ยเกือบโดนรถบรรทุกพ่วงเนี่ยทับนะคะ
เพราะดีมากได้แค่เฉียดค่ะ
คนขับรถบรรทุกพ่วงเบรกเลยนะคะหยุดลงมาดูว่าเกิดอะไรขึ้น
เขายังไม่รู้ตัวนะ แบบชิว มันเดินช้า
แต่พอรู้ตัวเห็นไหมมีคนมาบอกนั่นน่ะ ก็ ถอยรถออกไปนะคะเขาเองก็ตกใจนะคะ

จนเกิดขาดนะฮะกู้ภัยต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลแบบนี้ล่าสุดทั้งสามคนอาการปลอด
ทีนี้จากการสอบถามคนขับรถบรรทุกพ่วงเนี่ยบอกว่าตัวเขาตั้งใจจะเลี้ยวเข้าปั๊มน้ำมัน
เพื่อจะไปเข้าห้องน้ำโดยได้เปิดไฟเลี้ยวมาแต่ไกล
เขาบอกแบบนี้นะกล้องวงจรปิดน่ะน่าจะจับภาพได้นะคะ
พอทางเลี้ยวเขาก็เลี้ยวเลยไม่รู้ว่ามีมอเตอร์ไซค์อยู่ข้าง
เพราะว่ามองไม่เห็นจริง เป็นคลิปอุบัติเหตุเตือนใจเตือนภัยเช้านี้นะ
ผมดูจากเหตุการณ์แล้วเนี่ยคือมอเตอร์ไซค์มาเข้ามาในจังหวะที่
มุมอับแล้วอะของของรถ พ่วงอะ ครับ อ่าพอมองไม่เห็นปั๊บ ใช่ค่ะ มันมอง ไม่เห็น จริงๆ
จังหวะนั้นเขาอาจจะเปิดไฟเลี้ยวแต่ว่าคนขี่มอเตอร์ไซค์มองไม่เห็น
คุณผู้ชมอาจจะถามว่าแล้วทำไมต้องเลี้ยววงกว้างขนาดนั้น

ใช่ฮะแต่ธรรมดาแล้วเนี่ยนะครับควรจะให้สัญญาณมาแต่ไกลแล้วก็ช้า
ไม่ใช่เปิดไฟปั๊บแล้วเลี้ยวเลย
เพราะท่านไม่เห็นหรอกรถเล็กรถเล็กก็ไม่คิดหรอกว่าท่านจะเลี้ยว

แต่รถเล็กก็อย่าไปใกล้เขาเลย